คุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีนะคะก็ไปเดินผ่านหน้าบ้านหลังนึง

เจ้าของบ้านเขาก็ลืมเผลอเปิดประตูเอาไว้
เลี้ยงพิษบูค่ะเลี้ยงไว้อยู่ฝูงหนึ่งนะคะ

แล้วก็รุมขย่ำคุณยายสาหัสเลยค่ะ
หมอเย็บไปยี่สิบเข็มค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม
คือนาทีนี้ต้องบอกว่านาทีชีวิตได้เลย พิษบูนะคะพิษบูในบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เขามามันมากันสี่ตัว เห่าแล้ววิ่งออกมาจากบ้านงับขาจนยายเนี่ยเซแล้วก็ล้มลงแบบนี้แล้วมันก็โดนมันขย่ำ อืม ครับ
แต่ต้องบอกว่าโชคดีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะเข้ามาช่วยเจ้าของเข้ามาช่วย
เอาไม้หน้าสามออกมาช่วยตี ก็เลยช่วยแยกไปได้
แต่ก็เย็บไป ยี่สิบ เข็มค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือ เก้าโมงสิบห้านาทีวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาในซอยเยื้องตลาดคลองถมที่อำเภอเมืองนครพนมค่ะ
คุณยายเนี่ยมีแผลชะกันใบหูขวาเกือบขาดนะคะอย่างที่บอกค่ะหมอเย็บไปกว่ายี่สิบเข็ม
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนม แล้วก็ได้รับแจ้งมาว่าล่าสุดคุณยายท่านนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
แล้วเล่าให้เราฟังค่ะบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปกินข้าวบ้านญาติมา
แล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านนี้แหละก็ไม่คิดว่าหมามันจะออกมาจากรั้วบ้าน
เพราะปกติเขาจะขังไว้ในบ้านมันมีสามตัววิ่งมารุมขย่ำกัดแบบไม่ยั้งอะค่ะ
จนล้มกับพื้นแล้วก็รุมกัดทั้งตัวเลย
โชคดีจริงที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องออกมาช่วยได้ทันแล้วพาส่งโรงพยาบาล
คุณยายบอกเลยโหถ้าถ้าอยู่คนเดียวสงสัยไม่รอดแน่ๆนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณยายบอกว่าเจ้าของสุนัขมาเยี่ยมแต่ก็ยังไม่ได้คุยกันนะคะว่าจะเยียวยาอะไรกันยังไง
คือยายก็บอกว่าไม่ขอเรียกการชดเชยเยียวยาหรอกขึ้นอยู่กับเจ้าของสุนัข
จะพิจารณาตามความเหมาะสมแล้วกันเพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน อยู่ชุมชนเดียวกันครับ
ไม่ติดใจจะดำเนินคดีด้วยเพียงแต่ว่าอยากให้เอาสุนัขที่มีปัญหาเนี่ยออกจากชุมชน
จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
โอ้คุณยายก็เจอหนักเหมือนกันนะคะ เกือบถึงบ้านเลยนะ หมามันก็โดดมาเลยสามตัว สาม ตอนยายลงลงมา เออเป็นยังไงครับ สามหรือสี่ สามเออแล้วยังไงต่อคุณยาย บ้านนี้ยายเกิดโมเห็นแล้วยาย
หมวกหรือหวด เอาหวดกูไว้แล้ว บัดนี้มันตัดทั้งก้นทั้งอย่างยายเลยเจ็บค่ะ

โอ้ยโอ้ยยายก็ร้องโอ้ยนั่นแหละ แล้วแล้ว

เจ็บตรงมันกัดนี่แล้วค่ะโตใส่ ตรงก้น
พี่หูพี่ก็เจ็บโอ้ยหูก็ขาดอ้าวโอ้ยโอ้ยน่ะยายห้อง
ทั้งเจ็บด้วยทั้งตกใจด้วยนะคุณผู้ชม
คือแต่ก็บอกว่าเป็นความโชคดีของคุณยายอย่างหนึ่งที่
หลานคุณยายเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าคือวันนั้นเนี่ยคุณยายไปทานข้าวที่บ้าน
แล้วหลานสะพ้ายเนี่ยก็ซื้อเขาเรียกว่าหวด
วดนึ่งข้าวเหนียวให้คุณยายใหม่อันหนึ่งคุณยายก็เดินถือกลับมาบ้าน
ก็ได้หวดอันนั้นนะคะตอนที่หมามันเข้ามาลุมก็เอาคลุมหน้าเอาไว้
ไม่งั้นก็อาจจะหนักกว่านี้นะคะเพราะว่าถ้ามันขย่ำหน้าได้เนี่ยฮะ
ก็อาจจะถูกงับจนเละหรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้นะคะ
ก็ต้องบอกโหดอันนี้ก็ช่วยชีวิตคุณยายเอาไว้ด้วยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคะ
ที่คุณยายถือมาลูกชายของคุณยายเนี่ยเอาหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองนครพนมแล้วก็บอกว่าไม่เอาเรื่องเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
เจ้าของสุนัขเองก็จะรับผิดชอบเยียวยาผู้เสียหายให้นะคะ
ขณะที่กำนันตำบลหนองญาติก็จะไปคุยกับเจ้าของสุนัข
ให้เอาไปเลี้ยงที่อื่นหรือที่ที่ห่างไกลชุมชน
ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้มันติดอยู่กับตลาดคลองถมด้วยอาจจะเป็นอันตรายนะคะ
เพราะว่านี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่สี่แล้วด้วยค่ะ